คุณผู้ชมไปดูเรื่องของคนที่ชอบไปเที่ยวกันหน่อย
อย่างที่ฉันได้เข้าใจนะเวลาเราจะไปเที่ยวอย่างนี้คุณต้องจองต้องวางแผนใช่ไหม
เราคิดว่าเราวางแผนแล้วเราจองที่พักแล้วคุณ
ที่พักบางที่เนี่ยวิวเนี่ยแบบหลักล้านเลยแต่ราคาเนี่ยหลักร้อย
เห็นวิวสวยราคาดีจองหน่อยจองกันแทบไม่ทัน
แต่ที่พักที่คุณผู้ชมจะได้เห็นต่อไปนี้ ราคาห้องสูงถึงหลักแสนนะคะ
แล้วห้องนี้เป็นยังไงไปดูเลยค่ะ
เออน้องใบตอง ค่ะ

งานนี้ก็ขาสั่นปากสั่นไปหมดแล้วค่ะ
จองห้องเนี่ยจองไปแล้วไง
ราคาห้องเนี่ยหลักร้อยไม่กี่ร้อยบาท
แต่ตอนบินออกมาโอ๊ยเลขศูนย์เยอะจังเลย

มาจากตรงนี้แหละค่ะที่เขายืนพิงไว้นี่แหละค่ะ
เครียดนะคะงานนี้เครียดนะคะ
เป็นคุณชนะคุณเครียดไหมคะ
เครียดครับโลแจกันเบลอเธอ
คุณคิดว่าแจกันแบบนี้ราคาเท่าไหร่

เป็นแสนนะครับ จริงอันนี้พูดจริง
โบราณหลักแสนจริงมันเป็น
แจกันเหมือนแจกันจีนโบราณ
ก็ช่างได้มาอยู่ตรงนี้
แล้วขณะเดียวกันพี่คนนั้นก็ช่างได้

ตรงแบบมันเป็นอุบัติเหตุอะค่ะ

แล้วแจกันมันก็ดันอยู่ตรงเคาน์เตอร์ที่คนยืนพอดี
มันก็เสี่ยงอยู่แล้วที่จะล้มได้ง่ายนะคะ

ถ้าเกิดเป็นจะกงใจกันใหญ่อะไรแบบนี้แอบหน่อยดีกว่าดิฉันว่านะคะ

แต่ดิฉันรู้เลยคืนนั้นคุณพี่เขานอนไม่หลับ

เหมือนมีอะไรกดหน้าอกอะ แน่นหายใจ
ผีอำละมั้ง
บิน บินไปเสร็จนี่แหละจุกหน้าอกไปหมดเลย
อดเที่ยวอีกนาน งั้นก็ดูดีๆทั้งคนเดินทางคนท่องเที่ยวรวมถึงทางผู้ประกอบการด้วยนะคะ